พูดถึงเรื่องของราเมนกันหน่อย

แล้วก็ลักษณะคล้ายบะหมี่คล้ายก๋วยเตี๋ยวที่เราชอบทานกัน
หลายคนพอไปประเทศญี่ปุ่นนะมันจะมีร้านราเมนอยู่ร้านหนึ่ง
ร้านราเมนข้อสอบมาพูดเลยละกันมีหลาย
มีหลายสาขามีหลายเมืองด้วยกัน

เราจะต้องได้กระดาษมาใบหนึ่ง
แล้วเราก็จะติ๊กอันไหนเอาอันไหนไม่เอาใช่ค่ะ

แล้วก็เวลารับประทานจะเป็นลักษณะพาทิชั่นแบบนี้กั้นแบบนี้

เราก็เคยไปนั่งทานกันนะฮะร้านแคบหน่อย
แต่ละร้านเล็กหน่อยแต่คนเยอะมาก
ใช่แล้วก็เวลาเข้าไปทานได้บรรยากาศเหมือนเข้าไปทำข้อสอบ
เขาก็เลยเรียกว่าราเมนข้อศอก
ผมก็งงว่าอะไรของคุณราเมงข้อสอบ
จะได้ไม่เห็นแบบคนข้างไงห้ามลอกกัน

แต่ทีนี้มีเรื่องเกิดขึ้นก็คือ
สื่อออนไลน์ในประเทศญี่ปุ่น
เขาได้วิพากษ์วิจารณ์บอกว่ามีร้านราเมน

เอาราเมนข้อสอบจากญี่ปุ่นไปเรียนแบบ
เขาเอาไปโพสต์ไว้แบบนี้เลยนะคะ
ทั้งเรื่องของการตกแต่งร้าน
บรรยากาศในร้านแล้วก็รูปแบบการให้บริการ
บรรยากาศในร้านราเมนซึ่งเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น
เอาในประเทศไทยก่อนนะคะในกรุงเทพในกรุงเทพ
วิพากษ์วิจารณ์จากสื่อออนไลน์ในญี่ปุ่นนะครับ

มีการจำลองอาหารเมนูการสั่งอาหาร
กระดาษคล้ายกระดาษข้อสอบ
รวมทั้งบรรยากาศภายในร้านที่คล้ายห้องสอบ
ก็คือมีฉากกั้นระหว่างแต่ละที่นั่งแต่ละโต๊ะอาหาร
มีกระดิ่งเรียกพนักงานรวมถึงก๊อกน้ำดื่ม

เหมือนเป๊ะเลยเหมือนราเมน

ร้านแห่งนี้มีบรรยากาศคล้าย
สื่อท้องถิ่นของญี่ปุ่นเขารายงานออกมาแบบนี้
และหลายสำนักด้วยแล้วก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์
คล้ายกันแทบทุกอย่างเลยเขาบอกแบบนี้นะคะซึ่งญี่ปุ่น

เขาบอกว่าญี่ปุ่นจดลิขสิทธิ์เอาไว้จดสิทธิบัตรเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
ซึ่งเว็บไซต์ชื่อดังในประเทศไทยก็มีชาวเน็ตออกมาตั้งกระทู้
แล้วก็แสดงความคิดเห็นคล้ายกัน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปที่ร้านนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ว่าก็ยังไม่ได้รับคำชี้แจงจากผู้จัดการร้านแต่อย่างใด

ในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลมีเดียก่อนนะคะ

ก็แค่ลอกเลียนความคล้ายเข้ามาเท่านั้นเอง
ไม่ได้ลอกชื่อมาไม่ได้ลอกสูตรมาได้ไหม
ก็ต้องรอตามคำตอบเรื่องนี้อยู่นะ
ถ้าเขาจดสิทธิบัตรเขาจดสิทธิบัตรขนาดไหน

เมนูอาหารประกอบด้วยอะไรบ้าง
เพราะว่าถ้าเพื่อนมาหลายคนแล้วอยากจะนั่งคุยกัน